หนึ่งเหตุการณ์ค่ะเขาบอกว่างงกันตั้งแต่ผู้โดยสาร
ยังกระเป๋ารถเมย์แล้วก็คนขับด้วย
มีผู้ชายคนหนึ่งขึ้นรถเมย์มาสภาพก็เหมือนจะเมาหน่อยค่ะ
แล้วทีนี้ไอ้เครื่องอ่านบัตรโดยสารบนรถเมย์มันใช้การไม่ได้
โกรธโกรธแล้วทำยังไงคะ
เตะทั้งต่อยเอามือต่อยเอาเท้าเตะ

ทุกคนก็งงกันว่าพี่เป็นอะไรอะคะ
พี่ทำแบบนี้ทำไมแค่มันอ่านเครื่องนี้มันอ่านไม่ได้เท่านั้นเอง
แต่ว่ามันมีคนเขาอัดคลิปไว้ได้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กัน
เขาอุตส่าห์ตั้งไว้สูงแล้วนะ ก็ยังยกขาสูงขึ้นไปเตะ ถึง อืม คือ จริงๆแล้วคลิปนี้อยากให้ขสมกดูอยากให้กระทรวงคมนาคมดูคือไอ้งบประมาณที่เอาไปติดไอ้อุปกรณ์นี้มันเยอะมหาศาล ติดแป๊บเดียวมันก็ใช้งานไม่ได้แล้วก็ต้องยกเลิกไป อืม ใช่ แต่ก็ไม่แปลว่าจะเตะมันได้แบบนี้เหมือนกันนะ คือคลิปนี้นะคะผู้โดยสารคนนี้เขาก็โมโหแล้วก็ไม่พอใจอะทั้งต่อยทั้งเตะนะคะแล้วพนักงานรถเมล์สายยี่สิบสองคันเนี้ยเขาอัดคลิปไว้ได้แล้วก็ไปแชร์กันในเพจ เออ
รถเมล์ไทยแฟนคลับ เขียนข้อความบอกว่าเครื่องอ่านบัตรนะเฮ้ย ไม่ใช่ถุงทรายซ้อมมวย บนรถสาย ยี่สิบสอง เบอร์ สองขีดสี่สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ มีผู้ชายคนหนึ่งทำลายเครื่องอ่านบัตรโดยสาร พนักงานประจำรถถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน พอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปเท่านั้นแหละค่ะ ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะเลย บางคนก็บอกรถเมล์นะพี่ไม่ใช่เวทีมวย อีกคนบอกไม่เมาทำไม่ได้นะเนี่ย

ปกติอะไร จังหวะที่เขาใกล้จะลงรถบริเวณตลาดอินทราลักษ์ค่ะ ผู้โดยสารคนเนี้ยก็ถามบอกว่าไอ้เครื่องอ่านบัตรโดยสารเนี่ยมันใช้ได้ไหม พนักงานก็ตอบแทนควันว่าใช้ไม่ได้ เท่านั้นแหละค่ะ โกรธเลย แล้วก็เอามือทุบ แล้วก็ยกขาสูงเนี่ยเตะถ้าเป็นคนก็ก้านคออืม อืม อืม คุณ เตะเข้าไปที่ตัวเครื่องหลายครั้งแล้วก็ลงจากรถ เออ
ไปค่ะ ซึ่งพนักงานขับรถก็ไปแจ้งความเป็นหลักฐานที่สอนอลาดพร้าวเพื่อดำเนินคดีแล้วนะคะ เขามีความหลังฝังใจอะไรกับไอ้เครื่องนี้หรือเปล่านะ ถึงได้ไปโกรธแค้นมันขนาดนั้น อ่าน หรือว่าพูดหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องงบประมาณการติด